ดูเรื่องนี้วัยรุ่นช่างโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นนักเรียนช่าง สองสถาบันคุณคือแบบเนี้ยเขาจะเจอกันไม่ได้เลยนะคือเราจะเห็นตามข่าวตลอดว่าเขาจะตีกันตีรันฟันแทงบางทีบนถนนบนถนน เหตุการณ์นี้มันน่ากลัวขนาดนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วมันเหมือนสงครามกลางเมืองไม่ได้เวอครับ ร์ไปดูค่ะ

ข้ามฝั่งกันไปมาตะโกนท้าทาย
มีรถยนต์คันหนึ่งที่เขาใช้ลักษณะเหมือนเป็นบังเกอร์ให้ตัวเองหลบอีกฝ่าย
นอกจากระเบิดปิงปองยังมีอาวุธในมือเป็นมีดพระด้ามยาวนะคะ
แล้วถามว่าคนที่อยู่ตรงนั้น
ในขณะที่มันเกิดการปาระเบิดรถยังคงวิ่งไปมา

เขาเฮเฮแบบนี้ด้วยนะ
เนี่ยแล้วอันนี้มันเหมือนสงครามกลางเมืองจริงไม่มีผิด
คลิปนี้เพจบล็อกอาชีวะทุกสถาบันเอาไปโพสต์ไว้
แน่นอนว่าคอมเมนต์นี่โอ้โหกระหน่ำเลยทีเดียวค่ะ
คือไม่อยากเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นในบ้านเรา
แล้วคุณผู้ชมวันนี้ทีมข่าวของเราเลยลงไปดูจุดเกิดเหตุกันหน่อย
อยู่ตรงปากซอยสุขสวัสดิ์ห้าสิบห้านะคะอยู่ที่ตำบลปากคลองบางปรากฏ
ที่สมุทรปราการนี่แหละค่ะอำเภอพระสมุทรเจดีย์
ชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นชื่อว่าคุณวันดีปรุงนิยม
เล่าแบบนี้บอกตอนนอนหลับได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวาย
เสียงระเบิดดังหลายครั้งต่อหลายครั้งกลัวมาก
เปิดหน้าต่างแอบดูนิดหนึ่ง ฟังพี่เขาเล่าต่อเลยค่ะ
สองเดือน แล้วเป็นไงตกใจไหมอะ ค่ะ อ๋อตกใจค่ะตกใจมากเลยลุกขึ้นมาดู ก็เห็นเด็กไล่ตีกันเข้าซอยอมราเมื่อคืนวันที่เกิดเหตุมันเสียงดังมาก ค่ะตกใจเสียงระเบิดกลัวโดนลูกหลงด้วยก็มีลูกเหมือนกันกลัวเวลาลูกไปทำงานเลิกงานมาแล้วกลัวจะโดนลูกหลง ตกใจเสียงระเบิดเลย โอ้โห ไม่ใช่แค่คุณพี่วันดีคนเดียวเท่านั้น
แล้วบอกว่ามีหลานด้วยหลานอายุหลักเดือนเองนะคะ
อ่อนๆเลยอีกท่านหนึ่งเป็นแม่ค้าอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
คุณอิทธิพรสิทธิมนุษยชนเธอบอกตอนนั้นเธอปิดร้านแล้วสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหลายต่อหลายครั้ง
เธอเปิดหน้าต่างดูเหมือนกันกลัวเช่นกันค่ะลองฟังเลย
อ๋อมีมีดมีดาบสปาต้าอะไรพวกนี้ ใช่ ไอ้พวกนู้นมันไม่มีมีดมีแต่ลูกระเบิด ตะลุมกันเลยท้ากันเลย เด็กวัยรุ่น ช่างกล ตะลุมกันเลย เป็นเป็นเด็กวัยรุ่นหรือเป็น เป็นพวกช่างกลอะไรไหม ตรงนี้เหตุการณ์เกิดบ่อยไหม ตรงนี้สองครั้งละ โอ้โห เหตุการณ์แบบนี้ถ้าเกิด ระบงระเบิด
มันไปกระเด็นถูกคนที่เขาไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่กับพวกคุณ
แล้วมันจะเป็นยังไงความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมครับ
พันตำรวจเอกธนูเพชรนะคะผู้กำกับการสภ.พระสมุทรเจดีย์
พร้อมตำรวจชุดสืบสวนมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะ
ที่ถนนสุขสวัสดิ์ตรงนี้แหละคือตรงนี้มันจะเป็นเส้นมุ่งหน้าไปสามแยก
พระสมุทรเจดี ไปเจอยังเห็นอยู่เลย เศษชิ้นส่วนอะไรอะ
เนี่ยมันเป็นเทปสีดานเอาไว้ใช้พันระเบิดปิงปองอะ
ตอนนี้เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บใดๆนะคะ
ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างไล่ล่าและตรวจสอบกล้องวงจรปิดจะตามตัวกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดีแน่ๆ
เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายอาจจะไม่ใช่นักเรียนช่างด้วย
หรืออาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ก็ได้ไม่ตัดประเด็นเลยนะคะ
สักอันเดียวไม่รู้เป็นกลุ่มนักเรียนช่างหรือเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุ
หรืออาจจะมาเที่ยวงานนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดีย์
แล้วไปเกิดการเขม่นกันตามมาก่อเหตุที่จุดนี้
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้หมดเลย
ถือเป็นการท้าทายเจ้าหน้าที่ด้วยที่ทำขนาดนี้ค่ะ
อุกอาจมากนะครับ กฎหมายบ้านเมือง